ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการรวมภาพบรรยากาศ
จากหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย

ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์ตั้งจิตอธิษฐาน
ภาวนาขอให้เจอทั้งสิบสามคน
พอเจอแล้วค่ะมีมาให้คุณผู้ชมดูอีก

แต่ละพื้นที่เนี่ยเขาแสดงความดีใจกันตื้นตันกัน
รวมถึงฝากขอบคุณเจ้าหน้าที่และจิตอาสาทุกคนด้วยนะ
ที่ทั้งทุ่มเทแรงกายแล้วก็แรงใจ
ในการที่จะค้นหาทั้ง สิบสาม ชีวิตจนเจอนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูในแต่ละพื้นที่กันเลยนะคะ
เริ่มกันที่บริเวณชายแดนไทยพม่า

นี่คือพื้นที่เกิดเหตุเลยล่ะ
ประชาชนแล้วก็นักเรียนโรงเรียนต่างในพื้นที่เนี่ย

พอรู้ว่าเจอตัวเด็กแล้วก็โค้ชทีม
คือทุกคนไม่เป็นอันทำอะไรเลย
จากติดตามข่าวตลอดกว่าเก้าวันที่ผ่านมา

พอรู้ว่าเจอแล้วนี่นอนไม่หลับเลย

ดิฉันเป็นดิฉันเป็น ตอนห้าทุ่มประมาณสี่ทุ่มกว่าเมื่อคืน ใช่ไหม

แล้วก็ทีมช่วยเหลือคนไทยและต่างชาติ
มาร่วมกันค้นหาจนเจอทั้ง สิบสาม คนนี้ด้วย
ส่วนที่พิษณุโลกนะคะที่โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลก
คณะครูแล้วก็นักเรียนกว่า สองร้อยห้าสิบ คนเนี่ย
ร่วมกิจกรรมสวดมนต์และนั่งสมาธิ

ในการเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนำตัวเด็กออกมาจากถ้ำ
นอกจากนี้ก็ร่วมกันแปลอักษรเป็นเลข สิบสาม
ส่งใจไปถึงทีมเด็กที่ติดในถ้ำ
มีความเข้มแข็งอดทนรอการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ด้วย
นักเรียนทุกคนเขาก็ฝากขอบคุณเจ้าหน้าที่และทีมค้นหาทุกคนเลยนะคะ
อุตส่าห์ทุ่มเทแรงกายแรงใจจนไปพบทั้ง สิบสาม คนได้

ชาวจังหวัดบึงการก็ดีใจไม่แพ้กันเลย
หลังรู้ข่าวว่าเจอตัวทั้งสิบสามคนแล้ว
ที่ผ่านมาทุกคนติดตามการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้ตลอดเวลา

นี่ห่วงใยเหมือนเป็นลูกเป็นหลานตัวเองเลย
หลังจากนี้ก็ยังจะคงติดตามข่าวอยู่
เพราะว่าอย่างที่บอกภารกิจยังไม่จบ
ยังเหลือการที่จะกู้ชีพกู้ภัย
และนำตัวออกมาจากถ้ำให้ได้
ก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ว่าจะทำงานให้สำเร็จได้อย่างปลอดภัย

ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ

เพราะว่าเมื่อคืนมีข่าวดีก็ต้องรีบมาเจอกัน

ใช่เนี่ยเกาะติดช่องไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
เพราะเราก็เกาะติดกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย

พอรู้ว่าเจอครบทุกคนและปลอดภัยดี
ก็ขอส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่อง
เพื่อเฝ้ารอทีมกู้ภัยให้ไปช่วยเหลือ
พาตัวทุกคนออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัยค่ะ
นั่นเป็นความรู้สึกนะคะของคนไทย

ก็คือดีใจจังเลยที่ได้เจอทั้ง สิบสาม คนนะคะ